นะฮะก๊อฟนี่เขาถูกรางวัล

แต่ว่าเพื่อนบ้านของพี่ผู้ชายคนนี้ฮะ หลอนยา หลอนยาแล้วถือไขควงปีนกระแพง
ข้ามมาจะมางัดห้องเข้ามาทำ

นี้ครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ แจ้งเลยแจ้งตำรวจมาเลย มาทำบ้านผมทำไม แล้วมีอะไร นี่ครับมาดึกดึกดื่นๆครับช่วยด้วยครับ
เป็นคุณผู้ชมจะร้องให้คนช่วยไหมครับ
ผมคนหนึ่งล่ะจะร้องให้คนช่วยและแจ้งตำรวจไปด้วยเลย

พยายามจะงัดบ้านเข้ามาทำร้ายพี่เขา
ทำให้พี่เขาเจ้าของบ้านตกใจตะโกน

จากนั้นคนนั้นมันก็กระโดดข้ามกำแพง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับ
ผู้ชายเจ้าของบ้านเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าบอกว่า
จะมาอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่เดือนกว่าก็ถูกเพื่อนบ้านในคลิปเข้ามารังความ

แต่ถ้าเจอหน้ากันนะจะยกมือไหว้ตลอดเออเอากับเขาสินะฮะ
โดยวันเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับประมาณเที่ยงคืนได้
จู่ครับเพื่อนบ้านลักษณะคล้ายคนเมายาเดินมาที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
จากนั้นก็กระโดดข้ามเข้ามาทั้งดึงทั้งทุบประตูคุณผู้ชม
โอ้โหน่ากลัวนะฮะกลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้าย
เรื่องนี้น่าจะเกิดจากการหลอนยาเสพติด
เพราะว่ามีข้อมูลว่าคนที่หลอนยาเนี่ยคิดว่าเมียของเขาเนี่ยไปเป็นชู้กับเพื่อนบ้าน
แต่พี่คนนี้ โดนไปไง คือจะบอกว่าก็ซวยนั่นแหละนะครับ
เขาเลยมาบุกมาบ้านนี้กลัวว่าตำรวจเนี่ยจะปล่อยตัวออกมา
แล้วคราวนี้ล่ะเขาจะอยู่จะนอนกันจะหวาดภาวะไหมล่ะครับคุณตำรวจครับ